เอาล่ะค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามสัญญาเลยคุณผู้ชมค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ซึ่งตอนนี้ได้รับรายงานบอกพายุแล้วก็ลมแรงเลยนะคะ

คุณทันทัศน์วินิตมานนท์นะคะ
เกาะติดบรรยากาศให้เราได้ชมกันค่ะเชิญค่ะ
แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล
ทยอยกันซื้อสินค้าสโมสรภายในบูธกิจกรรมกันอย่างคึกคักเลยนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการแจกบัตรรับชมฟรีอีก ยี่สิบห้า ใบ
ทำให้แฟนบอลก็เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ
บรรยากาศก่อนเกมจะเริ่มขึ้นไม่ถึงสามชั่วโมงแล้วนะครับ
หากคาดการณ์ด้วยสายตาเบื้องต้นแล้วเนี่ยจะมีแฟนบอลมาร่วมงานนี้มากถึง สี่หมื่น คนนะครับ
โดยที่สภาพอากาศก็มีเมฆมากและมีฝนตกลงมาเป็นระยะระยะเลยครับ
ส่วนบรรยากาศบริเวณลานหน้าสนามนะครับ
ซึ่งมีบูธขายสินค้าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล
เต็มไปด้วยแฟนบอลที่มาอุดหนุนสินค้ากันอย่างหนาตาครับ
นอกจากนี้ยังมีบูธเพนน่าสำหรับเข้าเชียร์ในการแข่งขันครั้งนี้

ส่วนแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายหนึ่งนะครับ
เปิดเผยว่าติดตามเชียร์ปีศาจแดงมานานกว่า สิบห้า ปีนะครับ
ก่อนนี้ก็เคยไปเชียร์ดังเดือดที่อังกฤษมาแล้วหนึ่งครั้งในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ

พร้อมฝากถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับว่าอย่าประมาทครับ

ก็เปิดเผยว่าเชียร์หงแดงมานานกว่า สามสิบ ปี
และนี่คือครั้งแรกที่ได้มาเชียร์ติดขอบสนามเลยนะครับ

รู้สึกว่า น่าจะผมขอแค่เสมอผมก็พอใจแล้วครับผม
ก็คือวันนี้อยากให้เล่นเต็มที่
ผลจะเป็นยังไงไม่สำคัญอยากให้แฟนบอลสนุก
ขณะที่บัตรรับชมศึกแดงเดือดสำหรับจำหน่ายในวันนี้นะครับ
อัปเดตล่าสุดเหลือเพียงสามราคาเท่านั้นนะครับ
ได้แก่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สองหมื่น บาท และ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ
ในส่วนที่ขายเนี่ยก็ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ไม่มีการลดราคาแต่อย่างใดนะครับ
อย่างไรก็ตามก็ยังมีหนึ่งในผู้สนับสนุนศึกดังเดือด
ครั้งนี้เนี่ยจัดกิจกรรมแจกตั๋วฟรี ยี่สิบห้า ใบทุกราคานะครับ

ก็มารอร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากเลยครับ

จะได้รับความสนใจจากแฟนบอลชาวไทยแล้ว
ยังมีการถ่ายทอดสดไปยัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ประเทศทั่วโลกด้วยนะครับ
ทันทัศน์ วินิตมานนท์ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากราชมังคลากีฬาสถานครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณทันทัศน์
ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วคือใส่เสื้อกันฝนรายงาน
และเห็นแฟนผีแฟนหงเนี่ยบางคนก็ใส่เสื้อกันฝนกลางร่ม
คุณผู้ชมคะที่ราชมังคลาเนี่ยลมแรงฝนตกนะคะ
ทีนี้มันก็เลยมีเหตุการณ์เพราะว่าลมมันแรง
ก็เลยพัดเป็นป้ายรั้วเหล็กเนี่ยอยู่หน้าราชมังคลาเนี่ย
ล้มทับแฟนบอลแมนยูค่ะ
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือแฟนบอลนี่หัวแตกเลยนะคะ
เพราะเขาล้มไปกับพื้นแต่ถามว่าเป็นอะไรหนักไหม
ตอนนี้เนี่ยแฟนบอลเขาก็ยังรู้สึกตัวมีสตินะคะ
ซึ่งล่าสุดก็มีการประถมพยาบาล
แล้วก็มีรถพยาบาลนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ